ไปดูเรื่องของความเชื่อของคนไทยกันบ้าง
บางทีเนี่ยเวลาเรารอดตายหรือว่าผ่านเหตุการณ์หุดหวิดมาได้

ถูกต้องอย่างกรณีนี้เหมือนกัน

ขณะที่กำลังยกกระเบื้องจะไปมุงหลังคาอุโบสถ
แบบนี้คุณผู้ชมแล้วมันก็หลุดลงมาแบบนี้
คุณผู้ชมต้องดูให้ดีเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก

แล้วเรามีภาพปรากฏอยู่เท่านี้นะ

กรณีนี้ค่ะมีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน

รถเครนขณะที่กำลังยกของขึ้นไปหลังคาอุโบสถในวัดแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคุณผู้ชมเสี้ยววินาทีเดียวก็มีเครนนะคะ

เกิดเสียงดังลั่นสามครั้งแล้วมันก็หลุดออกมาหนึ่งท่อน

แต่เคราะห์ดีนะที่ตัวกระเช้าไปค้างอยู่บนหลังคาอุโบสถ

คุณผู้ชมสังเกตเห็นผู้ชายสองคนเสื้อเขียวหมวกชมพูแดงนี่นะคะ
ก็เกาะเอาไว้ได้ก็ไม่ร่วงลงมาปลอดภัยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดคลองกลางอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าอาวาสวัดคลองกลางเป็นผู้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ท่านเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้เองนะคะ
โดยส่วนตัวของพระอาจารย์เองนี้นะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะ
พระประธานประจำโบสถ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนแถวนั้นเริ่มสายศรัทธา
ช่วยทั้งสองคนเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย
เป็นความเชื่อของท่านเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าอาวาสวัดคลองกลางกันนะคะ
ก็เหมือนกับว่ามีบางอย่างเนี่ยได้ช่วยไว้ให้รอดพ้นจากอันตราย
ช่างเนี่ยก็ไปกราบหลวงพ่อในโบสถ์ก่อน
มาทำความดีแล้วก็จะขอให้หนักเป็นเบา
คือช่างเนี่ยมีสังหรณ์ใจแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในใจช่าง
และพอเกิดจริงก็เป็นจริงๆอย่างที่สังหรณ์ใจไว้แต่ก็รอดมาได้
ได้คุยกับพระอาจารย์แล้วได้คุยกับเจ้าอาวาส
แล้วไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันบ้างนะคะ
ก็คือนายทวันพรมกัญญาและนายประพลเหล่าเพชร
เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ระทึกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าในช่วงที่เขาขึ้นไปทำงานเนี่ยนะคะ
ก็ทำอย่างปกติไม่มีอะไรหรอกนะคะ
แต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาเขาก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะ
แต่เขาก็เชื่อนะคะว่าน่าจะเป็นเหมือนลักษณะมีมือวิเศษนะคะ
มาช่วยผลักกระเช้าไม่ให้ไปหล่นลงไป

พวกเขาก็เลยบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยไม่ได้ร่วงหล่นลงมา

และท้ายที่สุดก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ถ้ามีปฏิหาร ผมก็ไม่รู้แต่มีความรู้สึกว่าเหมือน
เหมือนมีอะไรผลักให้ตะก้าเนี่ยไปตกตรงนั้น

ก็ทำพิธีขอเข้ามาครูบาอาจารย์หรือคนที่สร้างเก่า
ยังไงคนคิดดีทำดีก็เขาเรียกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
ก็น่าจะมีอะไรดีคาดแคล้วไปใช่ค่ะแต่ที่แน่
สิ่งที่เราควบคุมดูแลได้ก็คือเรื่องของการป้องกันอันตรายใช่ไหมคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุทุกครั้งเนี่ยก็มักจะเกิดจากความไม่พร้อมของอุปกรณ์
เครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงตัวผู้ปฏิบัติงานเองด้วยเหมือนกันนะคะ